มีพลทหารครับถูกทำร้ายร่างกายในห้องขังของสพน้ำพอง

ญาติก็บอกว่าจะไม่เผาศพจนกว่าครอบครัวจะได้รับความเป็นธรรม
ทางด้านของเรือตีมงคลศรีพุทธาอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นพ่อของพลทหารกฤตนรงศรีพุทธา
หรือว่าพลทหารโบ๊ทอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
ที่เป็นทหารเกณฑ์นะฮะถูกนายนิวัฒน์เทพแก้วเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งถูกขังในห้องควบคุมเดียวกัน
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตในสพน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ก็ไปที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลศรีนคริน
เพื่อไปรับศพของลูกชายกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดโพชัยหมู่สิบเอ็ดบ้านคำม่วมนะฮะที่ตำบลบัวใหญ่ของอำเภอน้ำพอง
ครับนะฮะการรับศพนั้นเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
แน่นอนผู้เป็นพ่อก็ร่ำไห้ตลอด
เปิดโรงศพดูหน้าดูร่างกายของลูกเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็นำศพขึ้นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็ไปที่วัดเพื่อไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
โดยพ่อบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบกับความรู้สึกของพ่อ
แม่และครอบครัวพี่น้องเป็นอย่างมาก
เพราะส่งลูกชายมาสงบสติอารมณ์ในห้องขังเฉย
แล้วคิดว่าในห้องขังในสพตำรวจต้องดูแลอยู่
เพราะไว้ใจในการควบคุมตัวของตำรวจดีกว่าอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้ส่งไปไปตายอย่าว่าอย่างนั้น
ฟังเสียงพ่อนะฮะ
ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดมาจนถึงว่า ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ รับไม่ได้ คือจริงๆลูกเขามีเรื่องทะเลาะกันกับวัยรุ่นนะนะแล้ว พ่อก็เป็นคนให้ตำรวจเอาเอาไปขังปั๊บจะได้สงบสติอารมณ์อะไรแบบนี้ ค่ะ
ก็ไม่หวังไม่ได้คิดว่าลูกจะไปตายอะไรแบบนั้น
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกเด่นพงศ์วรรณพงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อได้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพรวมทั้งหมด
แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
คดีทำร้ายร่างกายเด็กอายุสิบหกปีซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน

ทหารเกณฑ์ที่โดนทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็คือผู้เสียชีวิตในเคสนี้ก็เป็นสองคดี
ทั้งสองคดีนะฮะมีการส่งตัวผู้ต้องหาฟ้องต่อสารจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็จะฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งดำเนินการไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ